พาคุณผู้ชมไปดูกีฬาพื้นบ้าน

หนึ่งในผู้แข่งขันนี่อาจจะเป็นคุณแม่ของใครก็ได้

เป็นหนึ่งในกิจกรรมของงานรำลึกหนึ่งร้อยสิบปี
รัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสต้นเมืองอ่างทองนะคะ
บรรยากาศสนุกสนานเฮฮา

ในผู้สูงอายุก็คือการเตะปี๊บ

ใครเตะไก่นี่แข็งแรงจริงเลย

คุณตาคุณยายผู้สูงอายุในอ่างทองค่ะ
สนุกสนานกับการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านสูงอายุ

โอ้โหปิดตาตีหม้อ

ซึ่งจัดขึ้นที่หน้าสนามย่าสารกลางจังหวัดอ่างทอง
ซึ่งงานนี้นะคะจำลองพื้นที่สนามแข่งขันกีฬาพื้นบ้านโบราณ
แล้วก็มีกองเชียร์และผู้สูงอายุเจ็ดอำเภอในจังหวัดอ่างทองมาร่วมแข่งขัน
แต่ละคนก็ไม่มีใครยอมใครนะ พยายามจะใช้ กำลังที่มีในช่วงสุดท้ายนี้นะ
เออความแข็งแรง ความแข็งแรงกีฬาสี่ชนิดด้วยกันนะครับ
ปิดตาตีปี๊บเตะปี๊บปิดตาหาคู่อ่านี่ปิดตาหาคู่แล้วก็ปิดตาแต่งหน้า

รีวิวของบล็อกเกอร์ด้านเครื่องสำอางนะ
นี่หนุ่มคนนี้ปากชมพูชมพูนะครับคุณพี่ครับ
ส่วนการโชว์ลีลากองเชียร์ผู้สูงอายุแต่ละอำเภอ
เขาบอกว่าจัดเต็มกันมาเลยนะทั้งการแต่งตัวลีลาการเต้น
โชว์ความสวยงามอ่อนช้อยแบบไม่มีใครยอมใครค่ะ

แล้วก็สร้างความคลื้นเครงให้กับเพื่อนในวัยเดียวกัน
แล้วก็เสียงหัวเราะจากคณะกรรมการและก็กองเชียร์นะคะ
ไฮไลท์ของงานค่ะอยู่ที่คุณตาจวนลาลาบอายุ แปดสิบ ปีนี่แหละนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ที่สวมเสื้อสีส้มนะคะ
ได้ชวนนายเวียรวุฒิปุต ร เสนีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง นี่ ไง

ไกลสามเมตรรวมกับผู้ที่ผู้ว่านะคะ
ต่อให้อีกนิดหน่อยรวมเป็นห้าเมตรยี่สิบเซนติเมตร
ด้านผู้ว่าก็ได้โชว์เตะปี๊บแบบสบายๆ แปดเมตรค่ะ สร้างสีสันความฮาสนุกสนานให้กับการแข่ง ไกลแค่ไหนฮะผู้ว่า โอ้โห
ขันกีฬาพื้นบ้านผู้สูงอายุในครั้งนี้นะคะคุณตาคุณตาต่อเอ้ยไม่ใช่ผู้ว่าต่อให้
นี่แต่คนนี้เขาลีลาดีนะเดี๋ยวดูนะตอนเตะ

พอดีรำตั้งมุงด้านขวาเลยออกขวาเลย